ใน สี่จังหวัดนะครับถึงตีสี่ได้ ขายสุราได้ ตามใบอนุญาตที่มีอยู่ นะครับ ถ้าเออ เออ
ถ้าเป็นสถานบริการที่อยู่ในโรงแรม อันนั้นก็เปิด ถึงตีสี่ได้ก็เปิดตรงไหนมีโรงแรมก็เปิดได้หมด
คือถ้าสถานบันเทิงที่อยู่ในกลุ่มของโซนนิ่งสี่จังหวัด ก็คือสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึงตี สี่ ครับครับถ้าเป็น สถาน
เออ การประชุมเมื่อวานมีข้อกำชับหรือข้อเป็น เดี๋ยวนอก
อภัยด้วยวันนั้นพูดพูดที่ไปบอกว่า
ไอ้ ไอ้ ไอ้ ขายเหล้าขายเหล้าได้ถึง เที่ยงคืนนั้นนั่นคือสถาน บริการที่มีลักษณะคล้ายสถานบันเทิงมันมันมี เปิดตีสี่ แต่ให้ ขาย ได้แค่เที่ยง คืน มันดูย้อน แย้งกัน อะไรเงี้ยผับ ตีสี่ขาย เหล้าถึงตีสองขายถึง ตีสอง พวกรีสอร์ทอะไรเงี้ย
ท่านรัฐมนตรีครับเรื่องนโยบายในการขยายเวลาสถานบันเทิง
ในการให้ใช้บริการสถานบันเทิงตรงนี้ครับ
ได้มีศึกษามีรายละเอียดยังไงบ้างอะ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวจะขอให้ท่านอธิบดีกรมการปกครองได้ ออกมาแถลงนะครับ
ให้โดยมีรายละเอียดจะดีกว่า
สรุปแล้วก็คือ วันที่สิบห้าธันวาคมนะครับ
ตาม ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราก็พยายามจะเร่งทำระเบียบ
ทำประกาศที่จะจำเป็นต้องแก้ไขให้ให้เรียบร้อยนะครับ ตามข้อสั่งการ
กับความเห็นที่บอกว่าให้เปิดถึงตีสี่แต่ให้ขาย เครื่อง ดื่มแอลกอฮอล์ถึง แค่เที่ยงคืน อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้ผมอาจจะผิดไปนิดหน่อยเพราะว่าพูดหลายเรื่อง
เอาเป็นว่าถ้าเป็นสถานบริการ ทั้งห้าหรือเจ็ดประเภทจำไม่ได้ นะ
ถ้าเป็นสถานบริการอยู่แล้วนะครับ ในกทมก็เปิดเป็นโซนนิ่ง
เปิดเปิดเปิดตามตามเอ้ยขอขอขอไป
ถ้าเป็นสถานสถานบริการอยู่แล้ว ก็เปิดใน
ใน สี่จังหวัดนะครับ
ถึงตีสี่ได้ ขายสุราได้
ตามใบอนุญาตที่มีอยู่ นะครับ เอ่อถ้า
ถ้าเป็นสถานบริการที่อยู่ในโรงแรม
อันนั้นก็เปิด ถึงตีสี่ได้ก็เปิด
ตรงไหนมีโรงแรมก็เปิดได้หมด นะ
อันนี้เอาคร่าวแค่นี้ส่วนรายละเอียด
ไปถามท่านท่าน เดี๋ยวผมจะให้อธิบดีอธิบดีกรมการปกครอง
กรมการปกครองได้ได้ออกมาแถลงให้ผู้สื่อข่าว
คือถ้าสถานบันเทิงที่อยู่ในกลุ่มของโซนนิ่งสี่จังหวัด ก็คือสามารถจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึง ครับครับถ้าเป็นส
ถานบันเทิงสถานบริการที่มีใบอนุ
ญาต นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในโรงแรม ค่ะ เออ การประชุมเมื่อวานมีข้อกำชับ ข้อเป็น เดี๋ยว ต้องขอ
อภัยด้วยวันนั้นพูดพูดที่ไปบอกว่าไอ้
ตีสี่แต่ให้ขายได้แค่เที่ยง คืน มันดูย้อน แย้งกัน ไอ้ ไอ้
ขายเหล้า ขายเหล้าได้ถึงเที่ยงคืนนั้นนั่นคือ
ถาน บริการที่มีลักษณะคล้ายสพวกรีสอร์ท
ถานบันเทิงมันมันมีมันมีจำแนกอะไรเยอะแยะไปหมดพวก
Restaurant เนี่ย restaurant ยังไงก็ยังต้องขายเหล้าได้ถึง

การประชุมเมื่อวานมีข้อเป็นห่วงหรือข้อกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะกับทางข้าราชการ เมื่อวานนะคะที่มีการประชุม ประชุมกับใครนะครับ
อ๋อประชุมรอบเดือนตามปกตินะครับ ก็ติดตามงาน
สั่งการงานใหม่นะครับแล้วก็รับฟัง ผล
การดำเนินงานไม่มีอะไร
ชับเรื่องนี้ใช่ไหมคะเพราะว่า เนี่ยค่ะเรื่องสถานบันเทิง เรื่องไหน ก็มันเดินแล้วนี่ใช่ไหม
สถานบริการขยายเวลาเปิดเนี่ยก็ ตอนนี้
เราก็อยู่ขั้นตอน อย่างเช่น ถ้าเกิดมี
การประกาศปรับอะไรเนี่ยก็ต้องให้ มี